แต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ
แต่ว่าแต่ตอนนี้ความเคลื่อนไหวในความพยายามที่จะพัฒนาพลังงานทางเลือกก็ได้ก้าวหน้าไป
ซึ่งนอกจากที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนแล้ว
บางอย่างยังช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ด้อยพัฒนาได้สามารถเข้าถึงพลังงานได้
อย่างเช่นนวัตกรรมที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ
ที่พัฒนาโดยนักดนตรีในอังกฤษทำให้เครื่องดนตรีกลายเป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน
ซึ่งสามารถนำไปช่วยประชาชนในแอฟริกา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล
ให้มีแสงสว่างเอาไว้ใช้ครับ
นักดนตรีผู้เชี่ยวชาญมากด้วยประสบการณ์การขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ๆมากว่า ยี่สิบ ปี
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจนำทักษะทางดนตรีมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นบ้าง
ขนาดขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ๆว่า เราน่าจะนำพลังงานของคนดูเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
เป็นการผลิตพลังงานจลน์ขึ้นมาขณะที่มีการเขย่าเล่นให้เกิดเสียงดนตรี
ส่วนประกอบภายในของเครื่องดนตรีชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะใช้เพียงแม่เหล็กและขดลวดไฟฟ้า
ชาร์จพลังงานโดยการเขย่าอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง นาที ซึ่งพลังงานที่ได้มาจะทำให้ใช้ไฟได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง
และยังสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย ถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าที่จะนำไปเก็บยังแบตเตอรี่ในตัวของมันเอง
เธอก็ได้ยินมาว่าที่ประเทศเคนยามีเด็กที่ต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ หรือไม่มีแม้แต่เครื่องดนตรีที่จะนำไปเล่น
เพราะเด็กๆยังคงต้องนำหม้อกระทะหรือสิ่งของที่เก็บได้ตามถนนมาเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เล่นกัน
ซึ่งก็พบว่าที่โรงเรียนหลายแห่งในประเทศเคนยา เด็กๆจะต้องร้องเพลงอยู่เป็นประจำทุกวัน ทั้งช่วงก่อนเข้าเรียน เวลาอาหารกลางวัน หรือแม้แต่ก่อนกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นการนำ Spark ไปให้เด็กๆได้ใช้ประกอบการร้องเพลงทั้งวัน จะทำให้พวกเขาสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าจากเครื่องดนตรี ที่จะเปลี่ยนไปเป็นแสงไฟไว้ใช้ได้หลายชั่วโมงในยามค่ำคืน
ทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้งานกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนอีกด้วย
มารีนา ชาโคล่า จากองค์กรการกุศลเพื่อเด็กกล่าวว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถทำให้เด็กๆมีเวลาเข้าถึงการศึกษามากขึ้น เพราะในพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของเคนยา มักจะมีฝนตกอยู่เป็นประจำ และทำให้ฟ้ามืดเร็ว เช่นเวลา สี่โมงเย็น ท้องฟ้าก็มืดหมดแล้ว ทำให้เด็กๆที่ยังคงต้องเดินไปมา
และถ้าสายอยู่ในกระท่อมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบมืดเช่นกัน
เพราะทุกวันนี้มีประชาชนที่ต้องใช้ชีวิตโดยปราศจากไฟฟ้าอยู่ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนทั่วโลก